บุรุษหน้าตาหล่อเนี่ยมักจะเห็นแก่ตัว

ล่ะมันถึงได้มีนิสัยอย่างนี้
แก่แล้ว ชื่ออะไรอะ ตรงกลางสีม่วงบุรุษหล่อมักเห็นแก่ตัวอยู่
นักวิจัยมหาวิทยาลัยบลูเนลในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
เขาศึกษาวิจัยได้ความรู้เกี่ยวกับนิสัยใจคอของผู้ชายหน้าตาดี
หล่อว่ามักจะเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัว
ไม่เห็นต้องไปศึกษาอะไรเลยฉันก็รู้
นักวิจัยทางด้านจิตวิทยาเนี่ยได้ ศึกษาหญิง แล้วก็ชายเนี่ยนะหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าคนเนี่ยได้ทดสอบทฤษฎี ก็คนก็มารุมเอาใจ ใช่ป่ะ
เป็นวิวัฒนาการพบว่าที่ได้กำไรจากความไม่เท่าเทียมทางสังคมมากเท่าไหร่
เพราะหน้าตาดี กลับมายิ่งฉวยโอกาสใช้ความเป็นต่อตักตวงกอบโกยผลประโยชน์ให้กับตัวเองมากทับทวี
ยังดีหน่อยที่พบว่ารักษณะดังกล่าวนี้มักจะเกิดกับผู้ชายไม่ค่อยจะเกิดกับผู้หญิง
ผู้หญิงไม่ใช้ความสวยเป็นอาวุธเหรอน้อยไปสิ
เขาบอกระวังแม่บ้านคนนี้จะไปอยู่บ้านคุณมดดำนะ

ถ้าไปอยู่บ้านคุณพระดำผมขอผมขออย่าให้แม่บ้านเอาของไป

นี่ดูรูปประกอบค่ะคุณแม่ค่ะตอนนี้หล่อ
หนวดเยอะ เอาไว้ยี

เขาบอกว่าหัวหน้าทีมวิจัยเนี่ย
กล่าวว่าผู้ผลการศึกษาสอบว่า
ผู้ชายหน้าตาดีเนี่ยมักจะหลงตัวเอง

ไม่ค่อยยึดถือหลักความเสมอภาคเท่าไหร่นะ

คุณแม่ม้าเจอผู้ชายหล่อมาเยอะจริงไหมฮะ

คำว่าเจอในที่นี้คือเจอทั่วไป
หรือเจอในห้องของเขาหรือยังไง

ทั้งในบ่งในแบบคนมีชื่อเสียง

เห็นแก่ตัวหรือว่าไม่เห็นแก่ตัวหรือว่าหลงตัวเอง

แต่ว่าคนหล่อนี้สังเกตชัดเจนมากเลยนะ

คือมันมีแต่ความหล่อ

ไม่ตลกไม่มีอารมณ์ขัน

วรุษไง แต่มันไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวมันหล่อมันไม่เก๊กหล่ออย่างเงี้ย หล่อ เออใช่แต่มันหล่อจริงๆเมื่อก่อน หล่อมาก
ที่หล่อแบบโอ้โห หล่อจริงนะ ลืมเลยเนอะหล่อหล่อแบบ

ปากแดงแก้มแดงหล่อลืมโลกมาก

search โอวรุษนะมาก่อนก็ไปดูว่าหล่อจริงไหม

อย่านิ่งอย่านิ่งอย่าเงียบ

กล้องตัดมาพอดีเลย หาย